ในวันเริ่มต้นและก็วันแรกของปี

อันนี้อันนี้หลายคนนะใช้ช่วงเวลาคืนข้ามปีเนี่ย

เพื่อความเป็นสิริมงคลตามวิถีพุทธอยู่

ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่ท้องสนามหลวง

หรือว่าสถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมต่างทั่วประเทศด้วย

เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในกรุงเทพมหานคร
จัดงานสวดมนต์ข้ามปีทุกปี
และปีนี้ได้อัญเชิญพระพุทธนวราชบพิตร

มาให้ประชาชนได้สักการะ
นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทัศกาล
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย

ขณะที่ช่วงเช้าของศักราชใหม่

วัดภายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

อย่างเช่นวัดอรุณราชวราราม

งดงามด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์
และสถาปัตยกรรมงานศิลป์
เป็นอีกหนึ่งวัดที่จัดกิจกรรมสวดมนต์

นอกจากความสวยงามของพระปรางวัดอรุณแล้ว

เลือกที่จะเริ่มศักราชใหม่ในชีวิตที่วัดแห่งนี้
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม
เป็นอีกหนึ่งแห่งที่จัดสวดมนต์ข้ามปี
โดยจะมีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ฟังพระธรรมเทศนา
จนถึงทำบุญตักบาทในช่วงเช้าวันที่หนึ่งมกราคม
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
เป็นวัดพระอารามหลวงที่สำคัญอีกแห่งของภาคอีสาน
ประดิษฐานองค์พระธาตุพนมเก่าแก่อายุกว่า สองพัน ปี
เชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้หรือสวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา
จะมีแต่โชคลาภมีความสุขความเจริญในชีวิต
ส่วนภาคเหนือปีนี้สามารถไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่
ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
และเริ่มต้นชีวิตดีๆในปีใหม่
ด้วยการตักบาทพระสงฆ์สามร้อยเก้าสิบเก้ารูป

ในช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สอง

ปีนี้วัดมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
หรือที่ชาวนครเรียกกันว่าวัดพระธาตุ
โบราณสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนคร
ก็จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

แนะนำให้ไปสักการะบูชาพระบรมธาตุเจดีย์

ประชาชนยังสามารถไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธวิถีธรรม

ได้ที่วัดศาสนสถานใกล้บ้าน
หรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

สำหรับใครที่ตั้งใจจะสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับ
แล้วก็ทำความดีเพื่อเข้าสู่ปีใหม่นะครับ